มาดูเหตุเพลิงไหม้ระทึกที่ทำให้เจ้าหน้าที่และก็นักข่าวได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ

ทีนี้พอมาเกิดอุบัติเหตุพลิกตะแคงไปเจอกับเสาไฟฟ้า
ทีนี้ก็เลยทำให้เกิดไฟฟ้ารัดวงจรเป็นไฟขึ้นมานะ
เจ้าหน้าที่พยายามจะฉีดโฟมเพื่อดับไฟ
แต่ด้วยความที่มันทำปฏิกิริยากับสารเคมีที่อยู่ข้างในนั้น
มันกลายเป็นระเบิดใช่
บึ้มขึ้นมาเลยค่ะเอาดูภาพค่ะ
โอ้โหเนี่ยค่ะคุณผู้ชมเจ้าหน้าที่เนี่ยนะ
กำลังเปิดตู้คอนเทนเนอร์ฉีดโฟมเข้าไปไปดับไฟ

ว่าในคอนเทนเนอร์นี้บรรทุกอะไรมา
แต่ทีนี้พอไปโดนความร้อนด้วยโดนโฟมด้วย
ทำปฏิกิริยากันค่ะมันระเบิดขึ้นมา
แล้วมีเจ้าหน้าที่เจ็บสองนายนะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีประจำจังหวัดฉะเชิงเซา
อย่างคุณอานนท์วานิชพงศ์พิเชษอยู่แถวนั้นพอดีค่ะ

คือคุณอานนท์ลงพื้นที่ไปทำข่าวก็เลยเจ็บไปด้วยเหมือนกัน
แล้วก็ยังมีผู้สื่อข่าวสำนักข่าวอื่นอีกหนึ่งราย
เบื้องต้นเนี่ยนะคะก็เจ็บที่ตาทั้งสองข้างเลย
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลจุฬารัฐสิบเอ็ด
อาการล่าสุดนี่คือปลอดภัยแล้วนะคะ
เหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสักประมาณสองทุ่มเมื่อวานนี้
จุดตรงนี้คือถนนเทพรัฐบางนาตราด
ฝั่งขาเข้ากรุงเทพหลักกิโลเมตรที่สามสิบ

เขาเสียหลักพลิกตะแคงไปทับเสาไฟฟ้า
แล้วตอนนั้นสายไฟมันขาดลงมา

เจ้าของรถเขาพยายามเอาสลิง
ดึงตู้คอนเทนเนอร์ให้มันกลับมามาตั้งเหมือนเดิม
เป็นประกายไฟแล้วก็พลึบเลยเห็นไหม
พลึบที่ทุ่งหญ้าตรงแนวหญ้าข้างทาง

พยายามเอาน้ำดับไฟที่มันลุกอยู่ริมถนนก่อน
แล้วก็เอาโฟมฉีดใส่ตู้คอนเทนเนอร์
คือตอนแรกใช้น้ำใช้น้ำแล้วมันไม่ดับสักทีนะครับ
แล้วก็ได้ยินเสียงนักข่าวบอกว่าโอ้โห
ทำไมตู้มันเหมือนบวมออกมาแบบนั้น
เจ้าหน้าที่เลยบอกข้างในมันต้องมีสารเคมีแน่เลย
สุดท้ายเจอว่าเป็นถังสี
ก็เลยต้องใช้โฟมเข้ามาดับแทนต้องเปลี่ยนยุทธวิธีในการดับเพลิง
แต่ทีนี้มันก็เกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ยนะคะต้องปิดการจราจรเลยค่ะ
ท้ายที่สุดสองชั่วโมงนะถึงจะสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
รองผู้กำกับสพบางบ่อบอกว่าสอบสวนแล้วนะ
เจ้าของรถเนี่ยเขาบอกว่าข้างในเนี่ยพอบรรทุกสีมา
สีมันก็มีแอลกอฮอลไงคะเจอความร้อนสะสมก็เลยระเบิด
แล้วบ่ายของวันนี้นะทีมพิสูจน์หลักฐาน
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กรมควบคุมมลพิษจะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
คือพอมันระเบิดควันไฟต่างเนี่ยต้องไปดูว่าเอ๊ะ
มันจะมีสารอันตรายอะไรแล้วก็จะส่งผลกระทบ
กับสุขภาพของประชาชนหรือเปล่านะคะ ครับ